แล้วก็ต้องปรับตัวกันแบบนี้มาปลีกวิเวกอยู่กลางทุ่งนา
เถียงนาซะเลยเนี่ยสั่งให้เขาเอาที่นอนหมอนมุ้งมาเตรียมเอาไว้ล่ะคุณผู้ชม
อะว่ากันไปเพื่อความปลอดภัยของทุกคนค่ะ
สภาพอากาศให้ทราบกันยามเช้าแบบนี้แล้ว
ก็ต้องติดตามสภาพอากาศจะได้เตรียมพร้อมรับมือกัน
เพราะว่าบางทีคนเราก็เจ็บป่วยจากฝนตกจากสภาพอากาศได้เหมือนกันนะคะ
ตอนนี้เห็นว่ามีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมบริเวณตอนกลางของประเทศ
รวมถึงตอนล่างด้วยค่อนข้างที่จะปกคลุมหนาทึบ
บริเวณทะเลคุณผู้ชมแล้วกลุ่มเมฆนี่แหละ
ก็จะเคลื่อนขึ้นมาบนบกแล้วก็จะทำให้เกิดฝนได้หลายพื้นที่
วันนี้ภาพรวมแล้วประเทศไทยฝนตกร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่
หนักเบาสลับกันไปแล้วแต่พื้นที่ที่มีปัจจัย

ส่วนอีกหนึ่งปัจจัยหลักคือร่องมรสุมคือร่องฝนค่ะ
พาดผ่านตอนกลางของประเทศเลย
เพราะฉะนั้นพื้นที่แถบภาคกลางภาคอีสาน
ภาคตะวันออกภาคเหนือก็เตรียมพร้อมรับมือฝนในช่วง

ส่วนโมเดลจากวินดี้จะทำให้เราพอคาดการณ์

เปิดดูแล้วนะคะเราจะเห็นทั้งทิศทางลม
คือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงนะคะ
ส่งผลทำให้ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
โดยเฉพาะจังหวัดภูเก็ตขึ้นไปจะมีคลื่นสูงสามเมตร

ส่วนฝั่งอนามันนั้นคลื่นสูงหนึ่งถึงสองเมตร
และฝนจะตกกระจายทั่วประเทศไทย
ตกหนักบริเวณภาคใต้ตอนบนในช่วงบ่ายค่ำ
แล้วก็ตกกระจายทั้งภาคอีสานภาคตะวันออกภาคเหนือและภาคกลางด้วย

เตือนภัยแล้วก็พร้อมรับมือกันด้วยค่ะคุณผู้ชม
ฝนที่ตกหนักลงมาแบบนี้นะคะก็ส่งผลกระทบค่ะ
บางทีตกมากระทันหันหรือตกสะสมแล้วเกิดเป็นน้ำป่าไหลหลาก
ส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมและสภาพชีวิตของทั้งคนและสัตว์ด้วย
สตูนค่ะวันก่อนฝนตกหนักแล้วก็ติดต่อกันหลายวัน
ทำให้มีน้ำเหนือไหลลงสู่คลองละงูอย่างรวดเร็ว
กระแสน้ำไหลเชี่ยวค่ะทำให้ปลานินที่ชาวบ้านเลี้ยงเอาไว้ในกระชัง
เกิดอาการน็อกน้ำลอยคอตายเป็นหมื่นค่ะ
ชาวบ้านก็เลยต้องเร่งช้อนจับขึ้นมาขายทั้งที่ขนาดยังไม่ได้มาตรฐาน
บางคนก็เรียกว่าต้องกั้นใจขายนะคะไม่ให้ขาดทุน
บางคนก็เทปลาใส่ท้ายกระบะเร่ขายตามหมู่บ้าน
เพราะว่าตอนนี้จะไปตลาดก็ไม่ได้โควิดปิดโควิดทำให้ตลาดต้องปิดนะคะ
ซ้ำยังถูกพ่อค้าคนกลางกดราคาไปอีกนะคะ
ก็นี่คือเรื่องของสภาพอากาศที่ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตค่ะ
ไปดูภาพหายากกันบ้าง
คลิปต่อไปนี้คุณผู้ชมเป็นภาพที่ถ่ายได้จริงในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าในพื้นที่อุทยาน
ในพื้นที่อนุรักษ์ที่สามบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะ
ที่ตั้งกล้องดักถ่ายเอาไว้เห็นสัตว์หลายตัวเลยค่ะ
มีทั้งกระทิงสมเสร็จเลียงผาแมวดาวหมีควาย
ออกมาหากินบริเวณลำทานค่ะ
ซึ่งภาพเหล่านี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่า
หลังจากที่มีการเข้มงวดเรื่องการห้ามล่าสัตว์ป่านะคะ
รวมถึงสัตว์ป่าเองก็ได้มีการพักฟื้นอาศัยธรรมชาติช่วงนี้
ในการผสมพันธุ์แล้วก็ขยายพันธุ์ต่อไปด้วยนะคะ

ทุกชีวิตต้องดำเนินและดำรงต่อไป
โดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้

ช่วงกลางกรกฎาคมไปจนถึงสิงหากัญญา

แล้วก็เรื่องของการเตรียมพื้นที่กักเก็บน้ำนะคะ
ส่วนใครที่ป่วยเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ต่อสู้กับโรคนี้ให้เราหายให้ได้นะคะ
ส่วนที่เถียงนาโมเดลดิฉันเตรียมพร้อมแล้วเหมือนกัน
สักพักเดี๋ยวรถมาขนของมาส่ง

เอาเลยจ้าเอาเลยจ้า